ใหญ่ข่าวนี้พ่อแม่คาใจลูกชายวัยแค่สิบสองขวบนะฮะ
ไปรักษาอาการไส้ติ่งอักเสบ
หมอเข็นเข้าไปแล้วนะจะเข้าไปผ่าตัดในห้องผ่าตัดแล้ว
และปรากฏไม่ถึงห้านาทีเข็นออกมาใหม่

แล้วบอกว่าในห้องผ่าตัดมีเคสพิเศษสองเคส

หมอขอผ่าตัดเคสพิเศษสองเคสนั้นให้เสร็จสับก่อน
ทีนี้เด็กชายต้องทนเจ็บปวดกับไส้ติ่งที่มันจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ไปอีกคืนหนึ่ง
ปรากฏว่าพออีกวันนะเด็กตาย

พ่อแม่เนี่ยรูปใบหน้าของน้องในรูปภาพเนี่ยนะ
แล้วบอกขอความเป็นธรรมให้น้องให้ลูกชายก็คือน้องต้นน้ำด้วย
ทำไมล่ะเคสพิเศษของหมอคือเคสไหน
กลายเป็นว่าพอไปอยู่ในมือของหมอแล้วอยู่สองวันแล้ว
ที่ลูกจะได้ผ่าตัดไม่ได้ผ่าแล้วลูกก็เสียชีวิตได้
ชีวิตมีค่าเท่ากันหรือเปล่า
หรือว่าเคสพิเศษเขามีค่ามากกว่าชีวิตอื่นนี่ฮะ
เรื่องนี้ถูกร้องเรียนมาจากผู้เป็นพ่อ
ก็คือนายสมบูรณ์กรมไทยสงฆ์และผู้เป็นแม่
นางสาวน้ำฝนเทพิทักษ์นะฮะพ่อแม่คู่นี้เนี่ย
สูญเสียลูกชายคือน้องต้นน้ำอายุสิบสองขวบนักเรียนชั้นมหนึ่ง
จากอาการไส้ติ่งแตกและติดเชื้อ
ตอนที่สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคุณนะร้องไห้ตลอดเวลา
ทั้งพ่อและแม่คุณใครจะทำใจได้นะฮะ
พ่อสมบูรณ์เล่าให้ฟังบอกว่าบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะฮะ
น้องต้นน้ำมีอาการปวดท้องตลอดเวลาเลย
แล้วก็ปวดท้องน้อยด้านขวาก็ดูออกแล้วว่าเป็นไส้ติ่ง
ก็เลยพาลูกไปที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ
หมอตรวจก็รู้ชัดเจนชัดแจ้งแล้ว
ว่าเป็นอาการไส้ติ่งอักเสบ
ทีนี้ฮะทางโรงพยาบาลเขาส่งตัวครับ
ส่งตัวลูกชายไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เรื่องก็เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนี่แหละฮะ
มีการแจ้งคิวนะว่าจะผ่าตัดไส้ติ่ง
ของน้องต้นน้ำเที่ยงคืนในวันเดียวกันคือ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
เข้าบ่ายใช่ไหมส่งตัวมาช่วงเย็น
ตอนเที่ยงคืนจะได้รับการผ่าตัดนะครับ
ทีนี้พอถึงเวลาเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ได้เข็นลูกชาย

ผู้เป็นพ่อและแม่ก็นั่งรออยู่ด้านนอกครับ
ไปไม่ถึงห้านาทีแล้วคุณคิดดู
เจ้าหน้าที่เวรเปย์เข็นลูกชายออกมาคืน
และบอกว่าหมอมีเคสพิเศษสองเคสครับ
ขอผ่าตัดคนไข้พิเศษก่อน
ทีนี้ก็ต้องนำลูกชายไปที่ห้องพัก
จนกระทั่งคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมคุณ

ระหว่าง ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย
คือวันที่ต้องไปผ่าตัดตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
แล้วหมอบอกว่าติดเคสพิเศษใช่ไหม
พอสามสิบพฤษภาคมบ่ายสามโมง
น้องถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้ง
แต่ตอนนั้นอาการหนักแล้วคาดว่าไส้ติ่งแตก
นาฬิกาน้องออกจากห้องผ่าตัด
พอตีหนึ่งฮะข้ามคืนระหว่างสามสิบพฤษภาคม
ถึงตีหนึ่งสามสิบเอ็ดพฤษภาคมน้องเสียชีวิตคุณ
นี่ฮะผู้เป็นพ่อและแม่คาใจ
คาใจที่หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเคสพิเศษก่อน
ลูกชายถูกส่งตัวมารักษาแล้วก็มีคิวในการผ่าตัด
แต่ทำไมหมอไม่เร่งผ่าตัดให้จนทำให้ลูกชายเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ร้องไห้ตลอดเวลาที่ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ
บอกว่าเสียใจมากกับการสูญเสียลูกชายคนเดียว
มีเขาอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละจะทำใจได้ยังไงนะฮะ
อยากให้โรงพยาบาลชี้แจงถึงสาเหตุ
ที่ไม่ยอมผ่าตัดรักษาลูกชายของเธอ

นางน้ำฝนผู้เป็นแม่บอกว่าโอ้โหทำไมต้องปล่อยให้รอ
ให้นอนรอถึงสองวันนะครับเพราะอะไร

เป็นคำถามคาใจคุณคำถามคาใจตลอดเวลานะฮะ
ทำไมหมอไม่อธิบายเราทำไมถึงเงียบ
ไม่ติดต่อหาผู้ปกครองของเด็กเลย
เราต้องติดต่อไปถามเองนะครับ
อยากได้คำตอบที่ทำให้เราเข้าใจมากกว่านี้หน่อย
การสูญเสียลูกไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ
ขณะที่คนในครอบครัวนะคุณนะ
ไม่ว่าจะเป็นน้าสาวของน้องต้นน้ำเนี่ย
บอกว่าโอ้โหตั้งแต่น้องเสียชีวิตไป สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วก็ชาปนกิจศพไปแล้วนะคุณนะ
เมื่อวันที่สี่มิถุนายนมาถึงตอนนี้
มีเพียงหมออ้างว่าเป็นหมอนะฮะเป็นเป็นหมอคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
บอกว่าน้องเนี่ยตอนนั้นนะ
ตอนที่ได้รับการผ่าตัดนะก็ได้มีหมออาวุโสแผนกศัลยกรรมเนี่ย
โทรมาเพื่อให้คำปรึกษากับหมอท่านอื่นแล้วเหมือนกัน
แต่หมอท่านอื่นยังไม่ยอมผ่ายังไม่ยอมผ่าเด็กนะฮะ
ในสายบอกว่าญาติอย่าเพิ่งใจร้อนนี่ที่โทรมาบอกผู้ปกครอง

ตอนนี้คุณพ่อของหมอเจ้าของไข้ที่จะผ่าตัดให้เนี่ย
เสียชีวิต ประกอบกับติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์
จึงไม่สามารถไปดูเอกสารการผ่าตัดของน้องต้นน้ำได้

มันก็เลยกลายเป็นสองประเด็นแล้วนะคุณนะ
ประเด็นว่าหมอมีเคสคนไข้พิเศษหรือเปล่า
หรือสองหมอที่จะผ่าตัดพ่อของหมอเสียชีวิต

โอ้โหคุณ แล้วคนไข้ต้องรอขนาดไหนจนกระทั่งตายแบบนี้นะครับ
ทีนี้โอ้โหคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งก็คือคุณย่าของน้องต้นน้ำ
บอกว่าตอนนี้รู้สึกเหงามากเพราะว่าธรรมดานั้น
หลานชายจะมาพูดคุยด้วยตลอดเวลาเจ้ยเจ้าตลอดเวลานะฮะ
คิดถึงทุกครั้งเลยเวลาที่ย่ากินข้าว
เพราะว่าหลานชายจะมานั่งกินข้าวด้วย
ก่อนไปโรงเรียนทุกวันหลานจะหาข้าวมาให้ย่ากินทุกครั้งเลย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
โรงพยาบาลต้นเรื่องเพื่อต้องการสอบถามข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้น
ปรากฏว่าผู้มนวยการโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
แล้วก็จะเตรียมแถลงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในบ่ายวันนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดมีการแจ้งออกมาอีกแล้วนะครับ

เกียรติประสงค์ดีเนี่ยจะแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดคุณ จะแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดแทนผอ.ค่ะ ในช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสักคนหนึ่งมาร่วมงานศพด้วยเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอฟังทางโรงพยาบาลชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วนะฮะเคสพิเศษคืออะไร
ชีวิตคนมันค่าไม่เท่ากันเหรอ?
ก็ต้องอธิบายแหละว่าเคสนั้นคือเขาป่วยหนักกว่า
หรืออย่างไรนะคะเดี๋ยวรอฟังคำตอบเพิ่มเติม